เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเจอกับเรื่องดราม่า
โดนด่ามาเยอะแยะมากมายจากชาวเน็ต
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงขนาดนั้นได้อย่างไร
วันนี้เรามีเคล็ดลับของแต่ละคนมาฝากนะคะ

คุณจำได้ไหมโดนหนักตลอดเลย
มดดำเป็นเจ้าแม่คนหนึ่งที่ดราม่าโดนด่าตลอดเหมือนกันนะ

เพราะว่าพี่มดดำเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นพิธีกรที่ดำเนินรายการเกี่ยวกับข่าว
กระแสข่าวดังที่เกิดขึ้นในสังคม
ก็เลยทำให้พี่มดดำต้องแสดงความคิดเห็นอยู่บ่อย
แล้วบางทีเนี่ยบางคำพูดมันก็อาจจะไปสะกิดความรู้สึกของคนบางกลุ่ม
ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าวิจารณ์เดือดในหลาย
ด้วยความว่าบางทีพี่มดดำเป็นคนที่สนิทกับหลากหลายคน
เราอาจจะไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังความสนิทกัน

แต่พอออกสื่อมาแล้วมันดูแบบเอ๊ะรุนแรงไปหรือเปล่า
ใช่และในทุกครั้งนะที่เราเห็นข่าวคราวของพี่มดดำ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคืออะไรรู้ไหม

มดดำเขาเลือกที่จะออกมายอมรับกับหลายกระแส
และมาพร้อมกับคำขอโทษ
จริงนะพี่มดดำโดนด่าแค่ไหนยกมือไห้ขอโทษทุกคน
ใช่ค่ะและในบางประเด็นที่คนดูเขาแบบเห็นว่าไม่ถูกต้อง
เจ้าตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเป็นคนโผงผางที่เราเห็นในรายการดูเป็นคนตรง
แต่ไม่มีครั้งไหนเลยนะที่จะออกมาโต้เถียงกับชาวเน็ต
ง่ายเลยว่าถ้าคิดว่าไม่ถูกต้องเจ้าตัวก็ขอโทษแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองต่อไป
แน่นอนค่ะว่าทุกวันนี้พี่มดดำก็ยังคงเป็นพิธีกรที่ฮอตและร้อนแรงของยุคกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ
พี่มดดำเสียงดังอย่างเดียวเป็นคนใจดีเขาไม่เคยด่าใครนะเขาด่าแต่พี่หนุ่มกัญชัยคนเดียว
เอ็นดูพี่หนุ่มมากเลยนะคือเจอหน้าก็ยังเป็นคนน่ารักเหมือนเดิมนะพี่มดดำอะ
อีกหนึ่งคนค่ะที่ดราม่าทุกครั้งที่มีผลงานเพลงใหม่ก็คือ
สาวแซ่บคนนี้กระแตอาสยามคุณผู้ชม
ปล่อยมากี่เพลงก็โดนตลอดใช่ไหมเชอรี่ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย ถูกต้อง
ปล่อยเพลงล่าสุดดูดพิษคนก็ยังไม่ชินกระแตเนี่ยโดนด่าหยาบคายเอาเรื่องเลยนะ
คือไม่ใช่แค่วิจารณ์ผลงานเขาแต่ว่าใช้คำพูดด่าทอในเชิงคุกคามทางเพศ
คืออ่านออกอากาศไม่ได้อะ คือมีคอมเมนต์หนึ่งอะนี่ขายเสียงหรือขายอะไรจ๊ะ
แรงนะ ขายอะไรเขาขายเครื่องสำอางไงเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
นักธุรกิจร้อยล้านเออทำไปเล่นไปอะบันเทิงไทยรัฐเลยถามกระแตเลยค่ะว่า
เฮ้ยแต่เจอด่าทุกเพลงแบบนี้มีจิตตกซึมเศร้าบ้างไหม
ประเด็นแบบนี้ในต่างประเทศศิลปินหลายคนถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ
จนเป็นเหตุที่มาของเหตุสลดในหลายหลายครั้งเลยซึ่งกระแตเองก็บอกกับเรานะคะว่า
สำหรับเธอเนี่ยแม้มันจะเป็นกระแสหนักแต่ธรรมะคือสิ่งที่เยียวยาความรู้สึกของเธอได้ดีมาก
ไปฟังเสียงของน้องแตรกันหน่อยจ้า
ธรรมะเนี่ยช่วยแต่มากเลยก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีธรรมะหรือไม่ได้เข้าหาทางธรรม

วันหนึ่งถ้าคุณลองมายืนอยู่ตรงนี้แล้วคุณโดนแบบ

เราเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้ว
ยืนตรงนี้แล้วมันก็มีได้อย่างเสียอย่างเป็นปกติ
เพราะฉะนั้นแตก็เลยเฉยแล้ว

แล้วก็มีความสุขก็ได้อาจจะเป็นความแฮปปี้

ใครไม่ชอบก็สู้นะอะไรอย่างนี้
บอกแล้วว่าผลงานเธอให้มองเป็นงานศิลปะแล้วค่ะ

ส่วนอีกสาวค่ะที่แค่ขยับก็ดราม่าแล้ว
แต้วนัทพรนางเอกสาวสวยเจ้าแม่นาคีของเรานี่แหละคุณ
กลายมาเป็นสาวมั่นอกมั่นใจ

ก็มีแฟนหลายคนคือเขาไม่เข้าใจ
เจ้าแม่นาคีของฉันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้
ดังนั้นหลายครั้งที่แต้วเขาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลนิดหน่อย
กองทัพชาวเน็ตก็รุมวิจารณ์เธอยับเลยค่ะ
จะแต่งตัวเซ็กซี่จะเต้นจะหวานกับแฟนหรือจะมีผลงานใหม่
แต้วเธอเจอมาครบสูตรจริง
คือแค่เต้นก็โดนด่าแล้วอะจริงนะ

ใช่แล้วแต้วก็เคยเผยถึงการรับมือกับกระแสดราม่าเหล่านี้เอาไว้นะคะว่า
เธอเลือกที่จะยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อใดที่เธอกดโพสต์ภาพคลิปหรือคอนเทนต์ใดลงไปในโซเชียลมีเดียแล้ว
แต้วก็จะยอมรับผลที่จะตามมาทันที
ซึ่งวิธีคิดให้กับตัวเองแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเธอเองสบายใจกับทุกกระแส
คือคนที่เข้ามาต่อว่าเธออาจจะไม่ได้รู้จักเธอดีในทุกด้าน
และการที่คนรอบข้างและคนที่เธอรักเข้าใจเธอก็โอเคแล้ว
ขอให้คนใกล้ตัวเข้าใจเธอแค่นั้นพอเลย
แต้วก็จะยอมรับแล้วก็ขอโทษทันที
และแม้จะเจอดราม่าหนักหน่วงขนาดนี้แต่แต้วก็ยังเป็นนางเอกฝีมือคุณภาพ
นะคะแล้วก็มีแฟนจำนวนไม่น้อยเลยที่ส่งพลังใจพลังรักให้กับสาวแต้วนะ
เอาจริงนะหลายคนเขาก็โฟกัสไปที่ผลงานของแต้วเพราะว่าแต้วเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานจริงนะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่คนมาลุมว่าลุมวิจารณ์แต้วน่ะเพราะว่าเขาอินในบทบาทที่แต้ว แสดงได้ดี่ มากๆในบทของความน่ารักสดใสเรียบร้อย ใช
แต่ตัวจริงของแต้วเนี่ยจะมีความซาบซ่ามากกว่านั้น
ต้องแยกนะต้องแยกนะตัวจริงกับในละคร
ถ้าเราจะรักใครสักคนเราต้องรักที่ตัวเขาที่เป็นเขา
แล้วก็นับถือดารานะนับถือดาราที่เขาแบบเจอข่าวดราม่าแต่เขาหนึ่งเลยเขาตั้งสติ
แล้วก็เขายอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป
ปล่อยวางนะแบบนี้สุดยอดเลย คุณผู้ชม